เรามาเตือนกันฮะพวกหลอกลวงยังมีอีกเยอะนะครับ
นี่กลุ่มสาวหล่อกว่าสิบคนนะบุกร้องทุกข์กับทนายรณรงค์
บอกว่าถูกสาวหล่อคนหนึ่งคุณปลอมเป็นเซลล์ศัลยกรรม
มาเสนอแบบนี้ฮะเล่นแชร์ออมเงินกันไหม
ออมไปเพื่ออะไรออมไปเพื่อไปทำศัลยกรรมตัดหน้าอกออก
เหมือนที่สาวหล่อเขาอยากทำนะฮะทีนี้ทำให้กลุ่มสาวหล่อ
กลุ่มนี้ถูกหลอกศูนย์เสียเงินเป็นล้านล้าน
นะฮะ สำหรับสาวหล่อนะครับที่ถามกันเข้ามาเรื่องศัลยกรรมนะครับ
หรือว่าศัลยกรรมตัดหน้าอกนะครับที่เวดูแลนะครับ
ตอนนี้ก็ไปเกือบสองร้อยเคสแล้วนะครับ พาสาวหล่อไปตัดนมเกือบสองร้อยเคสนะครับ
สำหรับสาวหล่อไม่ว่าจะหุ่นใหญ่หุ่นเล็กนมเล็กนมใหญ่นะครับ
เวมีโปรพิเศษพิเศษมาแจกอยู่แล้วเพราะว่าเวทำโปรแบบเนี้ย
เป็นราคาที่จับต้องกันได้แล้วนะครับผมไม่มีใครจับต้องไม่ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็พาสาวรอไปเกือบ สองร้อย ชีวิตแล้วนะคะ
ผมไปดูได้นะครับและที่เพจนะครับ
นี่แหละฮะสาวหล่อคนนี้ที่ถูกร้องเรียนอยู่นะคุณนะ
เรื่องของการศัลยกรรมตัดหน้าอกนะครับ
เขาเคยโพสต์ในเฟซแล้วก็ติ๊กต๊อกฮะ
แล้วก็มีเหยื่อผู้เสียหายกว่าสิบรายเนี่ย
คือสนใจแล้วก็ถูกหลอก
นะฮะเหยื่อเนี่ยร้องทุกข์กับทนายรณรงค์นะฮะ

บอกว่าเขามีการ เปิด ขาย คอร์สทำ ศัลยกรรมตัดหน้าอก ว่าเป็น สาว หล่อนะโดนหลอกให้
โดยมีการเชิญชวนทำโปรโมชั่นในราคาถูก
มีการวางมัดจำแล้วค่อยผ่อนจ่าย
โพสต์ที่ผู้หญิงคนนี้ที่สาวหล่อคนนี้

ถอดเสื้อโชว์สรีระรีวิวว่าเธอเนี่ยศัลยกรรมตัดหน้าอกมาแล้ว

ส่วนนี้ฮะราคาต่อไปนี้รวมหมดทุกอย่างแล้ว

หล่อที่ต้องการจะตัดหน้าอกผ่าตัดออก
เชื่อเลยมาร่วมในการทำศัลยกรรมตรงนี้

เหยื่อหลงเชื่อครับจ่ายเงินเข้าไป
แต่สุดท้ายคุณไม่มีเหยื่อรายไหนได้ทำศัลยกรรมจริง

นางสาวชาลินีสินสมบูรณ์อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นสาวหล่อคนหนึ่ง
แล้วก็นางสาวดานามสมมุติอายุสี่สิบสองปี
พร้อมด้วยนางสาววราพัศวีสวนเวียงอายุสี่สิบสามปี
คนนี้เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามย่านเพชรเกษม
และยังมีกลุ่มเพื่อนสาวหล่ออีกหกคนนะฮะ
นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชรเลย
ทนายความและก็ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
หลังถูกนางสาวเวนามสมมุติซึ่งเป็นสาวหล่อที่เห็นในคลิปนะฮะ
อ้างว่าเป็นเซลล์ศัลยกรรมตัดหน้าอกของคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่ง
โดยใช้เพจชื่อว่าเซลล์ศัลยกรรมธอมบายบีเวย์
ประกาศหาลูกค้าครับค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
โดยให้โปรโมชั่นและข้อเสนอที่น่าสนใจแบบนี้
คือจ่ายเงินเต็มจำนวนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเกือบครึ่ง
หรือทำศัลยกรรมก่อนแล้วค่อยมาผ่อนกันทีหลัง
หรือจะผ่อนก่อนจ่ายเงินครบค่อยไปทำศัลยกรรมก็ได้
คือไม่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนละคุณใช้ วิธีหลอกล่อแบบนี้ อืมค่ะ
ซึ่งใช้วิธีการคือเป็นรูปแบบตั้งวงแชร์ครับ
ให้ผ่อนจ่ายเดือนละสองงวดฮะงวดละ สามพัน บาท
ค่อยทยอยส่งค่อยเก็บสะสม
เมื่อจ่ายครบแล้วค่อยทำศัลยกรรม
แต่ละงวดจะเลือกโดยให้ลูกค้าจับฉลากกัน
ใครจับฉลากได้ก็ได้คิวของคุณ

แต่มีผู้เสียหายหลายคนที่จ่ายเงินเข้าไปจนครบแล้วนะคุณนะ
เวียนจ่ายเวียนจ่ายทีละงวดทีละงวดแบบนี้
สุดท้ายฮะไม่ได้กลับคือกลับไม่ได้ผ่าตัดศัลยกรรมเลยคุณ
ตามที่ตกลงไว้นะพอทวงถามหายเลย
ผลัดวันประกันพุ่งไปเรื่อยก่อน
บอกแต่ให้รอรออย่างเดียวรอหมอ
หมอยังไม่ว่างรอคลินิกบ้างแหละนะฮะ
พอถูกทวงถามหนักเข้าก็บอกว่า
อยากได้ไปฟ้องร้องเอาสิโอ้โห
ปัจจุบันนี้ยังมีพฤติกรรมไปหลอกลวงคนอื่นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ

เบื้องต้นมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะฮะ
อกจากนี้ยังมีคลินิกศัลยกรรมที่ถูกหลอกด้วยคุณ
เพราะเขาบอกเขาเป็นเซลล์ไง ค่ะ
คลินิกก็ส่งให้ลูกค้าไปทำศัยกรรม
แต่คือตัวคนนี้ส่งลูกค้าไปทำศัลยกรรมนะ

แต่คนนี้ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับคลินิก

พบว่าคลินิกถูกหลอกกว่า สี่ แห่งครับ
นางสาวชาลินีสินสมบูรณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเธอเองก็สนใจตัดหน้าอกครับ
ก็บังเอิญมาเจอเพจนี้โฆษณาอยู่
โดยเพจก็แจ้งราคาโปรโมชั่น
ตัดหน้าอกทุกไซส์ทุกขนาดราคา หกหมื่นห้าพัน บาท
เธอก็เลยทักข้อความในเพจนะครับ
เพราะว่าเธอก็อยากจะทำศัลยกรรมนะฮะ

ไปถามเขาว่าโปรโมชั่นนี้ยังไง
เขาก็แบบว่าเออโปรโมชั่นนี้ได้พี่

ถ้าพี่เอามือนี้ก็คือทำประวัติเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่จองวันตัดได้เลย มีหมอให้เลือก
ที่เขาเสนอมามีอยู่สองคลินิก
แต่ที่พี่ดูในเพจมาคือเขาเขาจะมีมัดจำหนึ่งหมื่น
แล้วก็วันวันที่ผ่าตัดจ่ายหมดกับทางคลินิก
ส่วนเหยื่ออีกคนนะฮะนางสาวดาครับ
เธอบอกว่าคนที่หลอกเธอเป็นสาวหล่อบาร์โฮสคุณ
เธอเองเห็นโพสต์รับตัดนมเสริมหล่อ

แฟนเธอสนใจก็เลยทักไปสอบถามฮะ
ทำศัลยกรรมตัดหน้าอกเท่าไหร่

โดยมีการจัดโปรโมชั่นให้จ่ายเป็นงวดไป
งวดแรกเป็นค่ามัดจำหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนที่เหลืออีก ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่อยผ่อนจ่าย
งวดละ สามพัน บาท ทุก สิบห้า วันนะจำนวน ยี่สิบ งวด
พอจ่ายไปครบโอ้โหไม่ได้ทำฮะ

แล้วพี่ก็กลัวด้วยเราก็เด็กต่างจังหวัดเนอ
เราก็เก็บเงินอะไรอย่างนี้เราก็กลัว
แล้วก็เออเขาบอกเราว่าถ้าพี่ไม่หามาจ่ายวันนี้
ณเดือนเมษานะยี่สิบสี่เมษาก่อนสองทุ่ม
จะถูกยึดเงินทั้งหมดยึดมือแชร์แล้วก็ไม่ได้ตัดด้วย
พี่ก็เลยต้องหาเงินหมื่นห้าโอนให้เขาภายในวันนั้น

แล้วก็นัดตัดอีกที ยี่สิบแปด พฤษภา
และหลังจากนั้นก็คือโดนบ่ายเบี่ยงมาตลอด
นะครับจ่ายไปเกือบครบนะโดนบ่ายเบี่ยงนะฮะทางด้านของทนายรณรงค์บอกว่าเนี่ยตอนนี้มันต้องแยก
จะให้ไปทำศัลยกรรมกับสองเหยื่อที่เป็นคลินิกศัลยกรรม
ล้านบาทมูลค่าความเสียหายในเบื้องต้นนี้นะ

อยู่ระหว่างการรวบรวมกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ
เพื่อไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบด้วยนะฮะ